ตอนนี้โฆษกสบคก็กำลังแถลงอยู่เลยนะฮะ
เรื่องของกิจการแล้วก็กิจกรรมที่จะมีการผ่อนคลาย

ซึ่งอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยของเราวันนี้

ว่าสัญญาณที่สบคออกมาผ่อนคลายผ่อนปลนแบบนี้
ถือว่ามีความเข้าใจในส่วนของภาคธุรกิจมากขึ้นอย่างไรนะครับ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีสวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ผมย้ำแต่เมื่อวานแล้วว่า
ยุทธศาสตร์ของสบคตอนนี้คือ
จะทำยังไงให้ควบคุมการระบาดให้ได้มากที่สุด

ผ่อนปลนให้คนได้ทำมาหากินให้ได้มากที่สุด
สองอย่างนี้ให้ควบคู่กันให้ได้

แต่ว่าถ้าถ้าเอาแต่คุมการระบาดให้ได้
แล้วการผ่อนปลนทำมาหากิน มันไปไม่ได้
หรือผ่อนปลนออกมาแล้วยัง

อยู่ยังลำบากกันอยู่ยังไม่มีรายได้กันอยู่
ยังไม่มีงานทำกันอยู่อันเนี้ยมันจะมีปัญหาตามมา
เยอะเรื่องเศรษฐกิจ ฉะนั้น
เท่าที่ดูทิศทางข่าววันนี้สบคที่กำลัง
ประชุมกันอยู่เนี่ย ดูเหมือนว่า ท่านจะเข้าใจประเด็นนี้
มากขึ้น เมื่อเช้านี้หนังสือพิมพ์ ลงข่าวกันหลาย
ฉบับว่าจะมีการผ่อนปลน เอายกตัวอย่างง่ายๆเช่นร้าน
อาหารเนี่ย หัวข่าวบอกว่าจะผ่อนปรนให้นั่งได้สี่คน
ถึงหกคนเอออันนี้ก็ถึงแม้จะเป็นจุดเล็กแค่
ร้านอาหารแต่ว่ามันสะท้อนว่า
สบค เข้าใจสถานภาพของธุรกิจมากขึ้น คือ ร้าน
ห่างมาก ไปด้วยกันแล้วต้องนั่งกันคนละโต๊ะเนี่ย มันจะทำ
ให้เจ้าของกิจการเขาบอกว่า เปิดออกมาแล้ว บางทีไม่คุ้ม
ไม่คุ้มทุนปิดต่อดีกว่า ปิดร้านเนี่ยยังควักเงินน้อยมาก
กว่าเปิดร้านเพราะว่าพอเปิดร้านร้านเล็กหน่อย นั่งกันได้
ไม่กี่คน อ่านั่งกันได้ไม่กี่คนคนมาคอยคนมาคอยคิวก็
เข้ามาในร้านไม่ได้เพราะต้องรักษาระยะห่างเกินไปอ่า
นั่นก็เรื่องหนึ่งคนมาเป็นครอบครัว มาด้วยกันนั่งรถมา
ด้วยกันมาถึงปั๊บต้องจับแยกโต๊ะ มันก็จะทำให้มีความ
รู้สึกว่าบรรยากาศที่จะไปกินอาหารที่ร้านเนี่ย มันไม่
เหมือนเดิม ไม่ไปดีกว่า ซื้อมากินบ้านดีกว่าสั่งออนไลน์มา
กินบ้านดีกว่า ฉะนั้น พอสบค แบะท่าออกมา
ว่าจะเปิดโอกาสให้ร้านเนี่ย สามารถนั่งโต๊ะใหญ่ๆนั่งกัน
มาด้วยกันครอบครัวเดียวกันเขานั่งรถมาด้วยกัน ก็ไม่เห็น
เป็นไรแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้เลย ผมไปกินอาหารที่ร้านไหน
เจ้าของร้านเขาก็บอกว่า เขาไม่กล้าผ่อนปลนให้หรอกเขารู้
แล้วว่ามาด้วยกัน เป็นพ่อแม่ลูกกันญาติพี่น้องกันมาด้วย
กันครอบครัวเดียวกันนั่งรถมาด้วยกัน แต่ถ้าผ่อนปรนให้
เกิดมีเจ้าหน้าที่จากสบค ไปตรวจสอบ ผิดตามเงื่อนไข
ที่ตกลงกันไว้เดี๋ยวร้านก็ถูกปิดต่อ อันนี้สำคัญครับ
ฉะนั้นการผ่อนปลนในภาวะที่กำลังลำบากคนกำลังลำบาก
คนทำมาหากินไม่ได้ อันนี้ก็มีแนวโน้มว่า ว่าจะดีขึ้น
ร้านอาหารที่กว้างหน่อยก็ไม่เป็นไรร้านอาหารที่มีพื้นที่แ
แคบเนี่ยเปิดใครก็ขาดทุน ถึงแม้ร้านอาหารที่มีพื้นที่
กว้างก็เถอะ ถ้านั่งกันได้ไม่กี่คน พื้นที่เขากว้างเขาต้อง
จ่ายค่าเช่าเยอะแล้วนั่งกันได้ไม่กี่คนเขาก็จำเป็นต้อง
ต้อง ลด การจ้างงาน เคยมีเคยมีบริกรสิบคนอาจจะลดเหลือ
คนอ้าวห้าคนก็ว่างงานอย่างที่ว่า อันเนี้ย ก็จะเป็นสภาพของ
ปัญหาที่บอกว่า ถ้าเปิดโอกาสให้นั่งกันได้สี่คนถึงหกคนอย่าง
ที่หัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงวันนี้อันนี้ก็ถือว่า
เป็นการผ่อนคลาย รักษาระยะห่างได้ในระดับหนึ่งแต่เปิด ผ่อน
คลายให้ธุรกิจเดินไปได้ ถัดมาก็คือเรื่องประเด็นเคอร์ฟิว
ครับ ประเด็นเคอร์ฟิวที่คุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อสักครู่
ค่อนข้างจะชัดแล้วล่ะว่าจะหดลงหนึ่งชั่วโมง คือเคอร์ฟิว ตั้งแต่
ช่วงเวลา ห้าทุ่มไปจนถึงแต่ก่อนตีสี่อันนี้ก็จะลดลงมา
ถึงตีสาม อันนี้จะมีความหมายสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่
ค้าที่ต้องไปทำมาหากินตลาดสดส่งผักส่งอาหารอะไรส่ง
ของส่งผักส่งปลาส่งเนื้อส่งหมู เขาทำกันตอนดึกทั้งนั้น
แล้วพอตีสี่มันไม่ทันไงครับ ถ้าออกจากบ้านตีสี่เนี่ยมา
เตรียมอาหารมาเตรียม มาเตรียมอุปกรณ์มาเตรียมอะไรต่ออะไรเนี่ย
ส่งหมูส่งผักส่งเนื้อส่งกุ้งส่งปลา ไม่ทันหมด แต่พอเป็นตีสาม
ตีสามเขาออกจากบ้านได้ก็ผ่อนคลายให้การทำมาหากินสะดวก
ขึ้น อันนี้ก็ต้องชมว่าสบคก็เข้าใจวิถีชีวิตมากขึ้น
แต่คนที่ทำงานกลางคืนเขาก็บอกว่าแหมห้าทุ่มเนี่ยต้องปิด
ร้านเร็วขึ้น รายได้ก็หายไปเยอะฉะนั้นขอสักเที่ยงคืนได้
ไหมอ้าวสบคคงจะเคาะออกมาว่าเห็นแก่ประโยชน์ของคนที่
เป็นส่วนใหญ่มากกว่า คนที่ทำมาหากินพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
สดทั้งหลายเขาจะได้มีเวลาเตรียมตัวอันนี้ก็ ก็จะได้
รับการ อนุโลมผ่อนผ่อนปลนให้มากขึ้น ทีนี้ ทำยังไงที่จะให้กระแส
เศรษฐกิจหมุนเวียน ทำยังไงให้คนได้ขายของได้มากขึ้นทำ
ยังไงที่จะให้คนมีการจ้างงานได้มากขึ้น ก็มาถึงเรื่อง
ห้างสรรพสินค้าครับ สบคคณะกรรมการสบคต้องไม่ลืม
นะครับว่า ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่เป็น
สถานที่ขายของ ห้างสรรพสินค้าในชีวิตของคนรุ่นใหม่เนี่ย
เป็นศูนย์กลางของการใช้ชีวิตของธุรกิจ ห้างสรรพสินค้า
ไม่ใช่แค่ขายสินค้าอย่างเดียวแต่มันเป็นวิถีชีวิตของ
คนในเมืองไปแล้วครับอะไรอะไรไปอยู่ในนั้นหมด ร้านอาหาร
ดังเนี่ย ไปอยู่ใน ในห้างหมดร้านอาหารดังๆร้านกาแฟ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่มาแทนตลาดสดสวนสนุกโรงหนัง โรงเรียน
กวดวิชา โรงเรียนสอนศิลปะ สถานที่ออกกำลังกายธนาคารจะ
ไปทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับมือถือคอมพิวเตอร์ การแสดงคอนเสิร์ต
การจัดอีเวนต์ มันอยู่ในห้างหมด ห้างจึงเป็นส่วนหนึ่งของ
วิถีชีวิตคนในเมือง ฉะนั้น ถ้าสบคจะปลุกให้วิถีเศรษฐกิจ
ฟื้นตัวขึ้นมา ต้องกระตุ้นไปที่ห้างสรรพสินค้า ซึ่งเป็นเลือด
เส้นเลือดใหญ่ของกระแสเศรษฐกิจ การระบาดการกระตุ้นเนี่ย ก็
ก็จะทำให้ ให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนมากขึ้น ช่วงไหนที่
บรรยากาศเศรษฐกิจคึกคัก ห้างคนเดินกันคึกคักแปลว่าเศรษฐกิจ
ดี ช่วงไหนที่คนเดินห้างเหงาหงอยซึมก็แปลว่าเศรษฐกิจมัน
เพราะสงครามการค้าทำให้เศรษฐกิจมันชะลอตัว คนมีตังค์น้อย
ลงคนระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น คนช้อปปิ้งน้อยลงไปห้าง
ตอนหลังก็ไปกินอาหารกันมากกว่า ซื้อข้าวซื้อของไม่ค่อย
เห็นคนจะเดินถือถุงพลุงพลังเหมือนก่อนแล้ว ฉะนั้น เรื่องนี้
วิถีชีวิตในห้างเนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดดัชนีเศรษฐกิจ
การปลุกให้ห้างฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็เท่ากับปลุกให้กระแส
เศรษฐกิจหมุนเวียนขึ้นมาใหม่ ผมให้ข้อมูลนี้เพื่อจะบอก
ว่า เราอย่าภาวะกับโควิดมากเกิน
ไป ถ้าห้างตอนนี้ เขาเปิดได้ ดึกขึ้นมาหน่อย อ้าว แต่ก่อนไปบอก
ว่าให้ห้างปิดสองทุ่ม ตอนนี้ ที่กำลังจะออกมาใหม่น่าจะขยับ
มาเป็นสามทุ่ม ห้างปิดสองทุ่มเนี่ย มันมันช่วยอะไรไม่ได้เลย
ครับเพราะว่ากว่าคนจะเลิกงานออกจากเลิกงาน แล้วถ้าจะไป
ห้าง ออกจากที่ทำงานไปห้างช่วงนั้นรถก็ติด แล้วพอไปถึง
ห้าง ซื้อโน่นซื้อนี่ได้นิดเดียวห้างปิดแล้วสองทุ่มไม่ไป
ดีกว่า แต่ถ้าห้างปิดสามทุ่มเขาดูเวลาแล้ว ออกจากออฟฟิศ ไป
ถึงห้างยังพอมีเวลาไปนั่งกินข้าวยังพอมีเวลาไปช้อปปิ้ง
ยังพอมีเวลาไปซ่อมโทรศัพท์มือถือยังพอมีเวลาไปทำ
ธุรกรรมที่ธนาคารยังพอมีเวลาที่จะไปทำโน่นทำนี่ได้
อ้าวฉะนั้นถ้าสบคยืดเวลาให้ห้างปิดได้สามทุ่มอันนี้ก็
จะทำให้กระแสเศรษฐกิจหมุนเวียนได้มากขึ้น การ การระบาดรอบสอง
อย่างที่คุณหมอว่าเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็น
วงรอบที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ แต่ถ้าเราควบคุมได้เนี่ย
ผมว่าสำคัญที่สุดถ้าดูตัวเลขที่คุณหมอทวีสินแถลงนะ
วันนี้สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนมาจากไหนครับสิบเอ็ดคนมาจากต่างประเทศ แล้ว
ที่มากักตัวเป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศทั้งนั้น ก็แปล
ว่าติดมาจากต่างประเทศ คนไทยต่อคนไทยด้วยกันที่อยู่ใน
ประเทศเนี่ย หายไปหลายวันแล้วนะครับตัวเลขเป็นศูนย์ คนไทยกับ
คนไทยเนี่ย ไม่ได้ติดไม่ได้ติดกันเลยนะครับตัวเลขเป็นศูนย์
ฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้ ควบคุมกักตัวควบคุมคนที่มาจาก
ต่างประเทศให้ดี ตรงนี้มันก็จะเห็นเป้าชัดขึ้นแล้วก็ปล่อย
ให้วิถีชีวิตมันคลี่คลาย ให้ธุรกิจมันคลี่คลายขึ้นผมก็
คิดว่าสบคเดินมาถูกทางแล้ว เอาแต่คุมการระบาดอย่าง
เดียวคุมตัวเลขให้ได้แต่ อดอยากตายกันหมด เมื่อสักครู่ที่
ที่ก่อนจะเข้าขีดเส้นใต้เนี่ยที่ผมบอกเมื่อวานไงอันนั้นที่
มาจากพัทยาคิดดูสิครับตื่นตีหนึ่งตีสองตื่นตีสามยอมฝ่า
เคอร์ฟิลล์เพื่อจะมารับของแจกเขาแจกกันเก้าโมง เงินไม่กี่ตังค์
ฮะข้าวของก็ไม่มากแต่ เขาบอกว่า กลัวอดตายมากกว่ากลัว
โควิด กลัวอดตายมากกว่ากลัวเคอร์ฟิวอ้าวอันนี้ก็เป็นการสะท้อนวัน
นี้ก็ ก็คิดว่าเดี๋ยวตอนบ่ายมาตรการต่างจะออกมาและ
ทำให้วิถีชีวิตธุรกิจมันไหลเวียนมากขึ้นวงจรธุรกิจไหล
เวียนมากขึ้นผู้ประกอบการได้ประกอบการได้มากขึ้นลูกจ้าง
ได้ทำงานมากขึ้นจะได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันเดินถูก
ทางแล้วครับ อ้าวขอขอแสดงความชื่นชมมาถึงสบคด้วยครับ